ทีนี้เราไปดูบรรยากาศที่บ้านเกิดกันบ้างนะคะ
ว่าที่บ้านเกิดมีการเตรียมพร้อมเตรียมสถานที่
ที่จะรอรับศพของจ่าเอกสมานอย่างไรบ้าง
โดยทั้งคุณพ่อคุณแม่ญาติญาติแล้วก็ชาวบ้าน
ที่บ้านหนองคูที่ตำบลหนองหงษ์
อำเภอจตุรพักษ์พิมารที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งเป็นบ้านเกิดเนี่ยนะคะก็เตรียมการจัดสถานที่เนี่ยค่ะ
เพื่อที่จะรอรับศพจ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็ไปถึงที่บ้านด้วยนะคะ
มีโอกาสได้เจอทั้งคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคือคุณพ่อวิชัยกุนันอายุ หกสิบเอ็ด ปี
คุณแม่ก็คือคุณแม่สำรานกุนันอายุ หกสิบสอง ปี
พอเราได้พูดคุยเนี่ยทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าเสียใจมากเลยนะคะ
เพื่อนบ้านเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างเนี่ย
ก็ต้องช่วยปลอบใจโดยเฉพาะคุณแม่นี่
โอ้โหร้องไห้อยู่ตลอดเวลาค่ะ
ซึ่งคุณพ่อก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ย
มีลูกทั้งหมดสี่คน แต่ว่าลูกสี่คนเอ่อลูกสามคนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
เหลือแต่ลูกชายคือแซมจ่าแซมเนี่ยค่ะ
คอยดูแลพ่อกับแม่
ทุกเดือนเนี่ยจ่าแซมก็จะส่งเงินให้กับพ่อแม่ใช้เดือนหนึ่ง ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น
บาท แล้วก็คอยดูแลคุณตาคุณยาย

คุณพ่อบอกว่าไม่คิดเลยว่าลูกชายจะมาเสียชีวิต
เพราะปกติเองลูกชายเป็นคนแข็งแรงตลอด
ร่วมแข่งขันไตรกีฬาหลายรายการ
ได้ทั้งเหรียญได้ทั้งถ้วยมาครอง
นี่คือสิ่งที่บอกให้รู้ว่าลูกชายแข็งแรงมากนะคะ
โทรศัพท์คุยกับคุณพ่อนะโทรมาบอกพ่อ
พ่อก็บอกว่าไม่อยากให้ลูกเข้าไปในถ้ำเลย
กลัวว่าลูกจะได้รับอันตราย
ลูกชายบอกว่ามาถึงแล้วก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่
แต่ก็บอกกับคุณพ่อว่าพ่อไม่ต้องเป็นห่วง
หลังจากนั้นก็มีการโทรศัพท์มาเล่าเรื่องการทำงาน
ให้ฟังเป็นระยะนะคะ
แล้วก็ลูกชายบอกกับพ่อด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาขาย
เดี๋ยว สิบห้า กรกฎาคมนี้จะกลับมา
เดี๋ยวฟังเสียงคุณพ่อของจ่าแซมหน่อยนะคะ

ถ้าไปไม่ไปช่วยมันกระดูกอะไรกับอะไรอยู่นะครับ
แต่จริงๆมันก็อดไม่ได้ ครับ มันก็ต้องช่วยเขา ครับ จริงๆ

โทรมาตอนที่วันที่เท่าไหร่นะ

ไลน์มา ไลน์มาเมื่อวานนี้ตอนบ่ายๆ
คนยกมือไหว้นะไม่ไม่เกเรไม่ไม่ไม่นั่นนะคนนี้นะครับ นิสัยดีมากเลย ครับ
มาบ้านเองยกมือไหว้ เดินไกลยกมือไหว้ เขามีพี่มีน้อง
ไหมครับพ่อมี พ่อแล้วไม่ไม่ครับ

มันมีอยู่สี่คนแต่ว่าเขาเสียหมด
มาตอนได้เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเดือนเกือบเดือน
ตอนนี้แหละผม มาเหลืออยู่คนเดียว
นอกจากทีมข่าวได้ไปพูดคุยได้ไปปลอบใจคุณพ่อแล้ว

คือแม่ยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียลูกชายไปนะคะ
จะต้องมีเจ้าหน้าที่ต้องมีเพื่อนบ้านมาคอยปลอบคอยดูแลอยู่อย่างใกล้ชิด
แล้วคุณแม่ก็บอกกับผู้สื่อข่าวด้วยบอกว่าก่อนที่จะเข้าถ้ำเนี่ยนะ
ลูกชายโทรศัพท์มาบอกบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในถ้ำแล้วนะ
หลังจากนั้นแม่ก็มาทราบข่าวอีกครั้งหนึ่งว่าลูกชายเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วคุณแม่ก็เล่าให้ฟังด้วยค่ะบอกว่าลูกชายแต่งงานกับแฟนสาว
ที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันในสนามบินสุวรรณภูมิแต่ยังไม่มีลูกด้วยกัน
แต่มีการเอาหลานสาวอายุหกขวบไปเลี้ยงเผื่อจะเป็นเคล็ด
จะได้มีลูกของตัวเองตามความเชื่อของคนทั่วไป
แล้วแม่ก็บอกด้วยบอกว่าพอรู้ข่าวลูกเสียชีวิตแล้ว
อยากให้ลูกไปสู่สุขติแล้วก็ไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่
ไปฟังเสียงคุณแม่หน่อยนะคะ ครับ สบาย ครับทำความดีเพื่อชาติแล้ว

คุณพ่อคุณแม่ของจ๋าแซมก็ยังระบุด้วยนะคะ
ถึงจะเสียใจกับการจากไปของลูกชายมากแค่ไหน
แต่ก็ภูมิใจในตัวลูกชาย
แล้วก็ไม่อยากโทษทีมหมูป่าหรือว่ากล่าวโทษ
ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นความผิดของใครนะคะ

ส่วนทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดคือนาย
เลิศบุตรกองทองรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ชาวบ้านก็เตรียมสถานที่ตรงนี้ค่ะ
เป็นบริเวณสาราการประเรียนวัดบ้านหนองคู

แล้วก็จะใช้ที่ตรงนี้เป็นสถานที่ตั้งศพจ่าแซม
เพื่อที่จะประกอบพิธีตามศาสนา

เพื่อความสะดวกของคนที่จะเดินทางมาร่วมไว้อาลัยให้กับจ่าแซมเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะคะบรรยากาศการเคลื่อนศพมาถึงจังหวัดร้อยเอ็ดที่บ้านเกิด
ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ายังไงเนี่ย ไทยรัฐทีวีรายงานให้ทราบกันนะคะ ครับ
แน่นอนนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ครอบครัวที่เสียใจ
ประชาชนคนไทยเพื่อนร่วมงาน
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครคือทุกคนเสียใจหมดเลย
ต้นสังกัดเองนะคะก็คือออกมาแถลงการ